คุณผู้ชมครับมาดูอีกจุดคัดกรองหนึ่งนะครับ
เป็นจุดคัดกรองที่เก้านั่นก็คือบริเวณใต้สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านะครับ
ก็เปิดจุดคัดกรองมาตั้งแต่ช่วงเวลาตีสี่ก่อนจะตีห้าแล้วนะครับ
ดังนั้นช่วงนี้ไปดูบรรยากาศของประชาชนที่จะทยอยเดินทางเข้าไปผ่านจุดคัดกรองที่เก้านะครับ
ติดตามได้จากคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากจุดคัดกรองที่เก้าใต้สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าครับเชิญครับ
คุณผู้ชมครับจุดคัดกรองที่เก้าที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้นั้น
จะสามารถรองรับประชาชนได้สูงถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน คนนะครับ
และจนถึงขณะนี้ครับด้านหลังผมคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่า
ขณะนี้ประชาชนนั้นก็ยังคงทยอยเดินทางมาต่อแถว
เพื่อที่จะต้องการเป็นบุคคลกลุ่มแรกที่ได้เข้าไปในพื้นที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงครับ
ภายหลังจากประตูจุดคัดกรองที่เก้าบริเวณใต้สะพานสมเด็จพระปิ่น
ประชาชนที่รอคอยเพื่อที่จะเข้าไปในพื้นที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ที่ก่อนหน้านี้รอคอยกันมา สองถึงสาม วันเต็ม
ท่ามกลางสภาพอากาศที่เดี๋ยวร้อนจัดเดี๋ยวฝนตกหนักก็ต่างเร่งเข้ามาต่อแถว
เพื่อที่จะเป็นคนกลุ่มแรกแรกครับที่ได้เข้าไปจับจองพื้นที่ด้านในทันที
หรือเครื่องสแกนโลหะพร้อมโชว์บัตรประชาชนกับกล้องวงจรปิดที่ได้ติดตั้งไว้
เพื่อแสดงตัวหลังจากนั้นจะต้องถูกตรวจสอบกระเป๋าสัมภาระ
เพื่อป้องกันการนำสิ่งของต้องห้ามอาทิคัตเตอร์กันไกลตัดเล็บและอุปกรณ์ของมีคมอื่น
และหลังจากนั้นจะต้องนำบัตรประชาชนไปลงทะเบียนโดยมีเจ้าหน้าที่ สิบสอง คนคอยอำนวยความสะดวก
ก่อนจะเลี้ยวซ้ายบริเวณไปบริเวณด้านหน้าโรงละครแห่งชาติ

เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของหัวหน้าจุดคัดกรองในครั้งนี้กันครับ
คือถ้าจะมาร่วมงานเนี่ยขอให้ศึกษาจากสื่อประชาสัมพันธ์ต่างครับ
ขั้นตอนในการเตรียมตัวทั้งการกินการอยู่ยารักษาโรคต่าง
และ สิ่งของที่จะต้องนำมาอันไหนเข้าได้ไม่ได้
ต้องเตรียมตัวมาล่วงหน้าครับผม
ขณะที่ประชาชนที่ผ่านจุดคัดกรองที่เก้านี้

คือบริเวณพื้นที่ด้านหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ที่จะรองรับประชาชนได้ประมาณ เจ็ดพัน คน
และอีกส่วนหนึ่งคือบริเวณภายในมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ซึ่งจุดดังกล่าวนี้จะเป็นจุดจัดแสดงมหรสบทั้งสามเวที
ซึ่งจุดนี้จะมีประชาชนจากจุดคัดกรองอื่นมาร่วมสมทบด้วย
ซึ่งคาดว่าจะสามารถรองรับประชาชนได้สูงถึงสี่หมื่นคน
และหากทั้งสองจุดรองรับประชาชนจนเต็มพื้นที่แล้ว
ประตูจุดคัดกรองที่เก้านี้จะถูกปิดทันที
และจะไม่เปิดให้ประชาชนเข้าไปในพื้นที่ด้านในนะครับ
เนื่องจากไม่มีพื้นที่ในการรองรับประชาชนแล้ว
โดยวิธีการแก้ปัญหาคือจะเฉลี่ยคนจากจุดนี้ไปยังถนนราชดำเนิน
เพื่อให้สามารถรับชมขบวนเสด็จของพระบรมวงศานุวงศ์
ขบวนของคณะทูตานุทูตจากประเทศต่าง
และให้ประชาชนทุกคนได้อยู่ในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ในครั้งนี้
และอีกหนึ่งสถานที่ที่จะสามารถร่วมงานในครั้งนี้ได้นั่นก็คือ

ซึ่งจุดนี้จะมีซุ้มถวายดอกไม้จันทร์เพื่อรองรับประชาชนจากจุดนี้ด้วยครับ
คุณผู้ชมครับจนถึงขณะนี้ยังคงมีประชาชนทยอยเดินทางมาต่อแถวกันอย่างต่อเนื่องนะครับ

หากบริเวณจุดคัดกรองที่เก้านี้เต็มแล้ว
ประตูแห่งนี้ก็จะต้องถูกปิดลงทันทีครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากจุดคัดกรองที่เก้าครับ